ดูเรื่องด้านหลังหน่อยค่ะมันเป็นคำถามในโลกโซเชียลที่เขาเห็นคลิปมา
บางคนไม่สบายใจแล้วก็ถามว่ามันเหมาะสมไหม
ด้านหลังคุณขวัญเนี่ยค่ะก็คือปู่ฤษีเกรดแก้ว
แต่ภาพที่ออกมาเป็นคลิปเนี่ยเดินนำแล้วก็มีพระเดินตาม
ตอนที่เดินนำเนี่ยก็เหมือนกับมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยแหละค่ะ
คือใส่บาทถวายปัจจัยใช่ค่ะและนี่แหละคือสิ่งที่คนวิพากษ์วิจารณ์
เดี๋ยวต้องมาฟังในมุมมองของพระพยอมด้วยลองดูคลิปที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันก่อนค่ะ
นี่แค่คลิปเดียวแต่จริงมีอีกหลายต่อหลายคลิปนะที่จะเห็นว่ามีทั้งพระสงฆ์เดินนำหน้า
พระสงฆ์เดินตามฤษีตนนี้ โอ้โห ใช่ค่ะ นี่แหละปู่ฤาษีเกตแก้วค่ะ
ที่เดินแล้วก็มีการรับบินทบาทรับปัจจัยที่ประชาชนเนี่ยใส่มา นี่ฮะ
คลิปอื่นๆก็มีนะคุณนะพระเดินนำอ้าวฤาษีก็เดินด้วย เอ๊ะยังไงคุณฤาษีรับบาตรได้ไหม ใช่ใช่ค่ะ ก็
ก็นั่นน่ะสิและอย่างหนึ่งที่คนถามคือเดินนำพระเหรอแต่ว่าบางคลิปก็มีเดินตามเหมือนกันนะคะ
ซึ่งคลิปต่างๆเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะถ่ายเอาไว้ตอนที่ปู่ฤาษีเกตแก้วเนี่ยมาร่วมงานบุญมหากฐินวันออกพรรษา
ก็จัดขึ้นที่ไหนที่นี่แหละค่ะอาสมเจ้าคุณปู่ฤษีเกรดแก้วนี่แหละ
ที่บ้านโคกกุงตำบลบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
คนก็เลยตั้งคำถามสิ วิพากษ์วิจารณ์หนักเลย
โดยเฉพาะคลิปที่มีพระเดินตามนะฮะบอกว่าโอ้โหเป็นพระเนี่ย
เดินตามปู่ฤษีเพื่อรับบินทบาทเหรอเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ใช่ก็จะบอกว่าอะไรนะเป็นฤษีร้อยห้าสิบปีเอาพระยอมไหว้หรืออะไรยังไง
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ต้องไปสอบถามทัศนะของพระพยอมกัลยาโนท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วนะคะ
ท่านมีทัศนะเรื่องนี้พูดถึงฤษีว่าคือนักบวช
แต่ก็มีบางรายที่มีคนเนี่ยเคารพศรัทธาแต่บางกิจเนี่ยการเดินนำหน้าพระเนี่ย
ดูขัดตา ใช่ไหมแต่ก็ขัดตาน้อยกว่าพระที่นั่งบนอาสนะ ครับ
แล้วฤษีเดินแจกของขลังนะข้ามหน้าข้ามตาพระเกินไป
ฟังเสียงพระพยอมฮะ ตามแนวบวชชนิดหนึ่ง
แต่เดินตาม ก็มองดูไม่น่าเกลียดเท่าไหร่
แต่ถ้าเดินนำหน้า อาจจะแลมองขัดขัดตา
แต่เรื่องขัดตาก็คือว่า พระนั่งอยู่ฤาษีเดินแจกเครื่องรางของขลัง
หรืออะไรในทำนองนั้นน่ะ เท่าที่เห็นนะ ก็น่าจะถือว่า
อะไรข้ามหน้าที่พระไม่ พระนั่งกันอยู่เป็นแถวบนอาสนะ
แต่สียืนเดินเจียวแจก อืมนะฮะพระพยอมบอกเหมือนจะข้ามหน้าพระไปนะ
มองดูภาพเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะฮะนี่คือทัศนะความคิดของพระพยอมท่าน
แต่ทีนี้เราก็ไปเปิดประวัติดูนะเอ๊ะฤาษีตนนี้เป็นใคร ค่ะ
พระฤาษีเกรดแก้วเนี่ยนะคะที่เขาแชร์กันปู่ฤาษีเกรดแก้วที่แชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ย
เขาแชร์ประวัติเรื่องของปู่ฤษีกันเยอะนะ เขาเชื่อว่ามีอายุมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปี
ร้อยห้าสิบปีเลยเหรอ ใช่แล้วบอกว่ามีอะไรนะ ใช่ ยานสมบัติแก่กล้ามาก
มีอภิญญายานเหมือนกับพระเกจิอาจารย์ รักษาสังขารให้อยู่เหนือธรรมชาติได้
เหรอฮะ คุณผู้ชมแล้วมีพวกข้อมูลภาพเก่านะของปู่ฤาษีเกตแก้ว
ช่วงที่ท่านไปร่วมพิธีอายุวัฒนมงคล แปดสิบแปด พรรษา สมเด็จพระอัครมหาสังฆราชาธิ บดีเทพวงศ์เนี่ยนะคะครับ
ที่วัดอุณาโลมพนมเปญกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่ปี หกสอง มีภาพของปู่ฤาษีเกตแก้ว นั่งร่วมกับพระหลายๆรูปด้วย
แล้วก็ยังมีการแชร์ข้อมูลจากคนที่เคารพนับถือนะเรื่องของอภินิหารของปู่ฤษีเกรดแก้วนะ
บอกว่าตัวคุณป้าเองป่วยเป็นมะเร็งทีนี้ต้องเข้ารับการผ่าตัดสองครั้งสองครา
ตอนนั้นคิดว่าจะตายแล้วจนกระทั่งนี่ฝันเห็นปู่ฤษีเกรดแก้วเข้าฝัน
แล้วก็ชี้ไปที่ยาสมุนไพรสุดท้ายหายเป็นปลิดทิ้ง
และเขาบอกว่าโอ้โหคนที่นับถือปู่ฤษีเกรดแก้วเนี่ยมีเยอะมีแยะนะ
และอีกอย่างหนึ่งท่านก็ทำคุณงามความดี

แต่ทีนี้เรื่องของความเหมาะสมความไม่เหมาะสมความเชื่อของคนไทย
เราก็ต้องไปตรวจสอบเราไปถึงอาสมเจ้าคุณปู่ฤษีเกรดแก้วเลย
ใช่ค่ะพอไปถึงที่อาสมก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่แหละ
แล้วก็มีสาราอยู่หลังนึงใช้สำหรับปฏิบัติธรรม
ตอนที่เราไปดูเนี่ยคือสาราเนี่ยยังก่อสร้างอยู่นะคะยังสร้างไม่เสร็จ
แล้วก็มีอาคารโดมขนาดใหญ่สำหรับลูกศิษย์ลูกหา
ที่จะเข้ามาทำบุญด้วยมีพื้นที่ลานกว้าง
จอดรถเวลาที่เขามีงานอะไรคนขับรถมาใช่ไหม

ถ้าเกิดว่าไม่มีงานนะคุณชาวบ้านแถวนั้นเขาดูสินี่นี่ทำอะไรรู้ไหม

เอามาเป็นลานตากข้าวตากพืชผลการเกษตร
ชาวบ้านเขาบอกว่าจำไม่ได้
ว่าฤษีเกรดแก้วมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ว่าน่าจะอยู่มาเป็นสิบปีแล้วมั้ง

อยากคุยกับปู่ฤษีเกรดแก้ว

ท่านไปบ้านลูกศิษย์ท่านกลับมาตอนบ่าย
แต่เอาจริงคือท่านก็เคยเหมือนกับเปิดใจกับสื่อใช่ไหม

ที่เป็นดราม่าเรื่องของพระเดินตามและบินทบาทต่อหน้าพระอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่คือท่านบอกว่าปู่ไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไง

ส่วนลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมงานก็จะรู้ว่าการถวายเงินการทำบุญ
จะทำถวายยังไงเพราะว่าก็เชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหา
แต่ละคนที่ถวายเงินให้เนี่ยไม่ได้เกิดจากความงมงายหรอก
เกิดจากความศรัทธาในสิ่งที่ปู่สร้าง
แล้วเงินที่ถวายกันมาเนี่ยก็ไปร่วมในงานทอดกระถิ่นสร้างเจดีที่วัดอะไรแบบนี้นะฮะ
ส่วนพระที่มาตรงนี้นะฮะก็นิมนต์มาเพื่อให้รับบุญ
เพื่อให้อะไรนะให้ชาวบ้านชาวช่องเขาได้ทำบุญกัน
ก็ไม่ได้ ให้มาตามฤษีหรอก
ฤษีท่านก็ชี้แจงแบบนี้นะ
ใช่แล้วก็บอกว่าส่วนใหญ่ลูกศิษย์ลูกหาจะเป็นคนนอกพื้นที่
มากกว่าคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ก็ถูกวิภาควิจารณ์กันในโลกโซเชียลนะ